โอ้โหอยู่เลนตัวเองปกติ ยังไม่เห็น มาเห็นอีกทีก็
ที่เราอะ ผมก็หัน

ครับ
หลังจากนั้นก็พอเขาเปิดรถผมไม่ได้
ใช่ไหมแล้วทีนี้รถก็ไหลแล้วไฟเขียว
ผมก็ตรงไป มองกระจกด้านซ้ายกับด้านหลัง
เขาแซงแซงซ้ายขึ้นมาอีกรถติดไฟแดงอีก
เขาก็ด่า ครับ ลงมาสิมองกูทำไมแน่จริงลงมา
ใช่ใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งเขาก็ถีบรถ
เขาลงมอไซค์มาเขาก็ถีบรถกระโดดถีบ
ผมก็เลยอัดคลิป ได้แค่จังหวะนั้น
ผมมาจากตรงถนนรัชดารามอินทราครับผม ครับ

พอใกล้ๆถึงโรงพยาบาลนพรัตน์อะ ครับ ก็มีมอไซค์แบบขับปาดหน้ามาแล้ว
เขาก็ตีขวามาแล้วก็รถมันติดอะ

มีไฟแดงตรงนั้นอะใช่รถมันติดแล้วเขาก็พยายาม
จะเปิดประตูรถเข้ามา ใช่ตรงฝั่งคนขับ
ครับ แล้วก็ด่าว่า มึงลงมา ประมาณเนี้ยลงมาสิ ใช่ จากจุดแรกที่เขาปาดหน้าเนี่ย
จนมาถึงจุดที่เขาถีบรถเนี่ยไกลไหมครับที่เขาตามมา
เขาเลยไปไกลแล้วนะก่อนจะขึ้นสะพาน
ข้ามตรงแยกสวนสยามอะหน้าโรงพยาบาลนพรัตน์อะ แล้วทีนี้ผมก็
ไหลไปเรื่อยๆแล้วรถมันติดแล้วนี้เขาก็
ประกบ ชะลอรออยู่ข้างหน้าเลยอะ ชะลอรอเรา
ดักอยู่ข้างหน้าใช่ประมาณประมาณกี่กิโลถึงกิโลไหมครับ
ไม่ถึงนะเมตรอะสามสองสามร้อยเมตรอะ สองสามร้อยเมตร
ใช่ ปกติ ยังไม่เห็น มาเห็นอีกทีก็ตอนเขาอยู่ข้างหน้า
แล้วก็ มองมาที่เราอะผมก็หันซ้ายหันขวาดูเขาเขามองใครวะ
ครับ แล้วพอ หลังจากนั้นก็พอเขาเปิดรถผมไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้รถก็ไหลแล้วไฟเขียว ผมก็ตรงไป มองกระจกด้านซ้ายกับด้านหลัง
เขาแซงแซงซ้ายขึ้นมาอีกรถติดไฟแดงอีก เขาก็ด่า
ลงมาสิ มองดูทำไมแน่จริงลงมา ใช่ใจหน่อยเลยอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งเขาก็ถีบรถ เขาลงมอไซค์มาเขาก็ถีบรถกระโดดถีบ
ผมก็เลยอัดคลิป ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่า เดี๋ยวจะ ติดตามสืบหา ต่อไป

แต่ผมว่า วันสองวันนี้ว่าจะไปที่กรมขนส่ง อยากจะลองเอา
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุเนี่ยลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง